โรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงมักจะมีปัญหานะครับ
ยามที่แหล่งก๊าซธรรมชาติทั้งในอ่าวไทยและในประเทศเพื่อนบ้านปิดซ่อมแซม
แต่ว่าโรงไฟฟ้าใหม่ของกฟผได้ถูกออกแบบมา
ให้สามารถใช้การ์ดได้จากทั้งสองแหล่ง
และที่สำคัญครับที่นี่จะเป็นโรงไฟฟ้าต้นแบบให้กับโรงไฟฟ้าอื่นๆ
ในด้านของการบริหารจัดการและดูแลสิ่งแวดล้อมรวมถึงชุมชน

โรงไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่สองเป็นโรงไฟฟ้าแห่งล่าสุดใจกลางเมือง
ที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง
ตั้งอยู่ภายในรั้วสำนักงานใหญ่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มีกำลังการผลิต แปดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์
สามารถรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนมากกว่า สองล้านแปดแสน ครัวเรือน
ใน สาม จังหวัดอย่างกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และนนทบุรี
รวมถึงสามารถจ่ายไฟฟ้าไปให้กับพื้นที่อื่นที่มีปัญหาได้อีกด้วย
ความพิเศษของโรงไฟฟ้าแห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนแบบแกนเพลาเดียว
สามารถรองรับเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติผสมจากสองแหล่งเป็นเชื้อเพลิง
รวมถึงรองรับก๊าซ แอล เอ็น จี ในอนาคต
ทำให้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงในกรณีที่แหล่งก๊าซธรรมชาติแหล่งใดแหล่งหนึ่ง
ไม่สามารถจ่ายก๊าซได้ให้มีความคล่องตัวและเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
แต่อย่างที่ทราบนะครับว่าในเรื่องของก๊าซเนี่ยปัจจุบันก็อาจจะลดน้อยลงนะครับ
แก๊สในอ่าวเนี่ยถ้าเราไม่มีการดำเนินการใดๆเลยนะครับ
ก็จะทำให้เหลืออายุการใช้งานอีกไม่เกินห้าปี
ก๊าซพม่าเองเนี่ยณวันนี้นะครับ
ที่เราเคยใช้วันละพันกว่าล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ย

ฉะนั้นเราก็มีแนวคิดนะโดยทางปตทเองนะครับ
ก็เพิ่งได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ
ซึ่งก็จะมีการเดินท่อเส้นที่ห้านะครับก็จะมาจ่ายไฟ
สำหรับโรงไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่
หรือศูนย์การเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง
และเป็นโรงไฟฟ้าต้นแบบให้กับโรงไฟฟ้าอื่นๆ

และดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชน

สามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จึงลดปริมาณมวลสารที่ระบายออกมา
ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน